เราอยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ร่ำรวยตลอดปีครับผม

เราต้องเอากระเป๋าตังค์ใส่ปากตัวเมียด้วย
เฮ้ยอย่าดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ

ทุกวันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่ง